มาดูเรื่องของรักซ้อนซ่อนเงื่อนหน่อย
มีปัญหาทุกคู่แล้วฮะ ก็ต้องทุกขี้ใช่ไหม ค่ะ

คือมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบปีเนี่ย
เธอบอกเธอไปแจ้งความเอาไว้หลังจากถูกภรรยาของแฟน

บุกมาทำร้ายร่างกายเธอถึงในบ้าน

เขาบอกว่าเขาเลิกกันแล้วนี่ อยู่ดีบุกมาแล้วทำร้ายร่างกายเธอ ค่ะ
อย่างนี้เธอจะทำยังไงไปแจ้งความแล้วคดีมันไม่คืบด้วย

นี่ฮะนี่น้องที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายแล้วก็ถูกบุกมาทำร้ายถึงบ้าน
นั่งอยู่บนรถสาเล้งตรงนี้นะฮะต้องเดินหนีเนี่ย
และอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกับนี่ใส่ชุดนอนมาเลยเห็นไหมฮะ แล้วมีผู้ชายคอยห้ามคอยดึง
ที่เหลือใครเป็นใครก็ไม่รู้ชุลมุนวุ่นวายไปหมดนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมนะครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาประมาณห้าโมงเย็น
ทางฝั่งของผู้เสียหายเนี่ยเขาเอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจแต่คดีมันไม่คืบหน้า
โดยบอกว่า ความจริงเธอเนี่ยกับ ผู้ชายคนนี้เนี่ย คบหากันแล้วเขาบอกว่าเขาเลิกกับเมียไปแล้ว
อยู่ดีวันหนึ่ง เมียเขากลับมา คบด้วยหรืออะไรยังไงนี่แหละ
บุกมาหาเธอที่บ้านแล้วทำร้ายเธอ พอเธอไปแจ้งความคดีมันไม่คืบ
ท่านผู้ชมครับ เรามาฟังความทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ
สามฝั่งสิเดี๋ยวให้ฟังสามฝั่งเลยนะทั้งสามคนเลยนะฮะ
อันนี้คือน้องที่ถูกทำร้ายนะครับที่ถูกบุกมาที่บ้านนะครับ
สมมุติว่าชื่อน้องบีก็แล้วกันนะอายุยี่สิบปีเธอบอกว่าก่อนหน้านี้ฝั่งของผู้ชายเนี่ย
บอกเธอว่าเลิกกับเมียไปแล้ว ก็เลยตัดสินใจเนี่ยคบหาดูใจกัน
วันเกิดเหตุก็คือสี่กรกฎาคมช่วงเย็นๆนะแฟนนุ่มของเธอไปรับลูกแล้วก็เอามาส่งที่บ้าน
แต่พอตอนเย็นเนี่ยเหมือนกับว่าไม่รู้ยังไงไปง้อไปดีกับอดีตภรรยา
หลังจากนั้นอดีตภรรยา ก็ต่อสายมาหาเธอ แล้วก็ด่าทอเธอ แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมาเคลียร์ด้วยที่บ้าน
แต่ตอนที่มาที่บ้านเนี่ย
เธอบอกว่าไม่ได้มาเคลียร์ยกพวกมามาถึงเครื่องรองเท้าเข้ามาในบ้านเธอก่อน
เธอก็เลยเครื่องรองเท้ากลับไป หลังจากนั้นฝั่งคู่กรณีเนี่ยที่มากันเป็นแบบเป็นสิบคนอะ
ก็รุมทำร้ายร่างกายเธอเลยนะตอนเกิดเหตุแม่ของเธอก็ถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วบอกอีกฝั่งนึงว่าจะแจ้งความ จะแจ้งตำรวจ
คู่กรณีเนี่ยยังบอกว่าอย่างมากก็เสียค่าปรับอ่านี่ฮะจนเธอต้องแบบนี่หนีลงมาเลย
ต้องลุกหนีอย่างนี้หลังเกิดเหตุเธอบอกเธอเลิกกับฝ่าย
ผู้ชายเนี่ยอย่างเด็ดขาดเลยนะอีกฝั่งหนึ่งพยายามส่งข้อความมาขอคืนดีมาขอโทษ
แต่เธอบอกเธอไม่เอาแล้วเลิกเลยและอยากให้ตำรวจติดตามตัวคู่กรณี
มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้
ส่วนแม่ของน้องบีนะครับบอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ลูกสาวกับฝ่ายชายเนี่ยเขารู้จักคบหากันมาได้สักหกเดือนกว่า
ก็เคยถามประวัติแล้วนะเคยถามประวัติฝ่ายชายกับลูกสาว
เขาก็ยืนยันกันว่าเขาเลิกกับเมียไปแล้วนะแล้วก็มารับมาส่งลูกสาวที่บ้าน
บางทีมานอนค้างที่บ้านก็มีนะแม่บอกแม่ก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไร
จนกระทั่งอยู่ดีเนี่ยอดีตภรรยาของฝ่ายชายโทรมาด่าลูกสาว
แล้วก็บุกมาที่บ้านมาทำร้ายร่างกายซึ่งวันที่ทำร้ายกันเนี่ย
สร้อยทองของลูกเนี่ยหายไปด้วยนะ นี่ยังหาไม่เจอเลย
หลังเกิดเรื่องไปแจ้งความเอาไว้แล้วแต่คดีมันไม่คืบหน้า
ตอนนี้เลยอยู่กันอย่างหวาดระแวง
แจ้งความไปก็สิบสี่วันวันนี้แล้วค่ะ
ไม่มีอะไรคืบหน้าไม่มีอะไรเลยก็เลยมีคน ทักแชทมา
ว่าเดี๋ยวจะติดต่อนักข่าวให้ ก็ตัดสินใจ ถ้านิ่งเงียบ ตายฟรี
ไม่มีเรื่องอะไรคืบหน้าไม่มีอะไรมัน
ชีวิตแบบอืม นี่
แม่ของน้องบีฝั่งคนเจ็บฝั่งคู่มาที่หลัง
บอกคดีไม่คืบหน้าเลยสิบกว่าวันถ้านิ่งเงียบไปเนี่ย
กลัวเดี๋ยววันดีคืนดีจะตายฟรี
นี่ฮะเอ้าท่านผู้ชมครับลองฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้าง
ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับผู้ที่มาก่อน

อ่านี่คุณปูบอกว่าอย่างนี้ฮะ
บอกว่าที่บุกไปที่บ้านของบีในวันนั้นเนี่ยนะ

บีเนี่ยนะหญิงสาววัยยี่สิบปีเนี่ย
ไปออกทริปจักรยานยนต์กับสามีของเธอ

จนเธอเนี่ยจับได้ หลังจากนั้นเธอก็ ไปพูดคุยกับโย ว่าเอออย่าไปยุ่งกับน้องเขาเลยนะ
แต่โยเนี่ยไม่ยอมไม่เป็นผลคุยคุยแล้วไม่เป็นผลนะสุดท้ายเธอก็ไปคุยกับบี
ให้เลิกยุ่งกับสามีของเธอ แต่บีก็ไม่ยอมเลิกยุ่งอีก
ปูเขาอ้างนะเขาอ้างว่าบีเนี่ยถึงขั้นบอกว่า เขารักผัวของ ของปูอะไรประมาณอย่างนี้

หนูก็ไม่โทษน้องเขาฝ่ายเดียวอย่างนี้พี่แต่หนูก็ต้องโทษคนของเราด้วย
แล้วแล้วมันก็ยืดเยื้ออย่างเงี้ยแล้วหนูก็ได้โทรคุยกับน้องเขาเพื่อที่จะให้น้องเขาอะ
เลิกยุ่งนะ ให้เลิกยุ่งเพราะว่าหนูท้องนะ ตอนนั้นหนูท้องได้ประมาณจะห้าเดือนแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็หกเดือนกว่าแล้วก็คือน้องเขาก็ไม่เลิกยุ่งเขาบอกว่าเขาเลิกไม่ได้เขารักผัวหนู
คนของเรานี่นั่งเครียดอยู่เลยนะเอาเป็นว่าทางฝั่งของปูเนี่ยเขายืนยันว่าเขายังไม่ได้เลิก
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยพอมีปัญหาตรงที่ว่าต่างฝ่ายระหว่างโยสามีของเธอกับทางฝั่งของน้องบีเนี่ย
ไม่ยอมเลิกยุ่งกันเนี่ยจึงตัดสินใจ ห่างออกมาจาก สามีที่คบหาอยู่กินกันมาสิบห้าปีนะ
มีลูกคนโตอายุสิบขวบลูกคนกลางอายุห้าขวบอีกคนอยู่ในท้องเธอบอกเธอพาออกมาจากบ้านเลยนะ
ไปเช่าห้องอยู่ ตอนนั้นถึงขั้นแบบโอ้โหเศร้ามากนะตั้งท้องอยู่ด้วยเป็นภาวะซึมเศร้าเลยอะตกเลือดเลยอะ
แบบโอ้โหอะไรกันนี่ชีวิตเราอยู่ดี สามีไปติดเด็ก อะไรประมาณอย่างเนี้ยนะ ค่ะ
เธอบอกเธอเคยถึงขั้นไปที่ทำงานของบีนะเพื่อจะไปแจ้งที่ทำงานเขาให้ทราบเรื่อง
จะได้ตักเตือนกันนะก็คิดว่าเออเดี๋ยวเขาคงเลิกกันได้เลิกยุ่งกันได้แต่ก็ยังไม่เลิกยุ่งกัน
วันเกิดเหตุยอมรับว่าโมโห เลยไปหาบีถึงบ้านไปจริง แล้วมีเหตุการณ์ตามคลิปจริงอันนี้ยอมรับ
ทางปูเขาบอก ขณะเดียวกันนะฮะทางฝั่งของโย นี่ฮะ ฝ่ายชายนะครับ
โอ้โหหลายท่านส่งข้อความมาเยอะเหลือเกิน เกี่ยวกับเรื่องของฝ่ายชาย
เขาเล่าว่าอย่างนี้ฮะเขาบอกว่า เขาขอยอมรับ ว่าปัญหาทั้งหมดเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะเขาเอง
ขอยอมรับผิดในเรื่องนี้ทั้งหมด จุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากเขารู้จักกับน้องบีทางเฟซบุ๊ก
แล้วก็ทักทายพูดคุยกัน และตัวของบีเองก็รับรู้ตลอดว่าเขาเนี่ยมีครอบครัว
เขาไม่ได้ปิดบัง รู้ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มคุยกันนะ ซึ่งตัวเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนดึงบีเข้ามาในชีวิตเอง
จนทำให้เกิดความวุ่นวายในครอบครัว เรื่องที่บี บอกว่า คิดว่าเลิกกันแล้วก็เห็นที่บ้าน
ไม่มีข้าวของเครื่องใช้อะไรของอดีตภรรยาของปูเลยเนี่ยนะเขาบอกไม่จริง เวลาบีมาบ้านเขาก็เห็นว่าข้าวของทุกอย่างของของปูภรรยาเขาเนี่ยยังอยู่ทุกชิ้นนะ อืม
ทีนี้มันมีปัญหาเริ่มมากขึ้นก็คืออย่างนี้ทางโยเขาบอกนะเขาบอกว่า เขาอยากให้อยู่กันแบบเงียบ แต่พักหลังๆเนี่ย
บีเนี่ยเริ่มมีการอัพคลิปลงรูปลงติ๊กต๊อกเหมือนกับอยากจะเปิดเผยความสัมพันธ์ ค่ะ
น้องบีถ้าจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกมานะนี่ทางฝั่งของโยกับทางปูเขาบอกอย่างนี้
ทีนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะ ทางโยเขาบอกเขาก็เหมือนกับ ห่างอะหรือว่าเลิก กับทางไม่ใช่เลิกห่างๆกับปูไป
แล้วบีเขาก็เหมือนไปเข้าใจคิดว่าเลิกกันแล้วซึ่งเขายังไม่ได้เลิกมันก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้น
เพราะวันนั้นปูก็ยอมรับว่าใจร้อนบุกไปที่บ้านแล้วทำร้ายบี ซึ่งณขณะนี้เนี่ยโยเขาบอกเขาขอเลิกกับบีแล้วนะ
ความจริงเนี่ยเขาขอเลิกไปตั้งแต่วันที่ก่อนวันเกิดเหตุด้วยซ้ำทีนี้เพิ่งทราบว่าบีเนี่ย พอมีปัญหาเรื่องปูบุกไปที่บ้านแล้วไปทำร้าย
สร้อยทองหาย แล้วไปแจ้งความตำรวจ เขาขอยืนยันว่าเอาเรื่องทำร้ายก็ส่วนหนึ่ง
แต่เรื่องสร้อยทองหายเนี่ยไม่ได้เอามามันตกหายตอนนั้นหรือเปล่า
ทางฝั่งเขาไม่ได้เอามาจริงนะส่วนตัวของโยกับปูนะเมียที่มีลูกด้วยกันสามคนเนี่ยอยู่ในท้องคนหนึ่งนะ

แต่ทางฝั่งน้องบีเขายืนยันนะว่า ทางฝั่งฝ่ายชายเนี่ย บอกเขา ว่าเลิกกับเมียแล้วตอนนี้พูดถึงตอน นี้เลิกแล้ว ตอนนี้เลิกแล้ว
และอยากฝากเรื่องราวของตัวเองให้เป็นตัวอย่าง
คุณโยเขาบอกนะบอกความสนุกสนานเนี่ย
มันชั่วครู่ชั่วยามแค่แป๊บเดียว
สุดท้ายมันจะกลายเป็นความเสียใจของทุกคน
และคนที่เสียใจที่สุดก็คือลูกกับเมียของเขา

ก็ยังข้อมูลมันไม่ตรงกันด้วยไงใช่ไหมคะ
แต่ก็นั่นแหละ มันก็เป็นเรื่องของการหักห้ามใจอะใช่ไหม